ไม่ใช่ฉันอ้าวก็ใช้สิไม่ใช้ได้ไง

อยากจะเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างนี้ เอาวิถีเน็ตไอดอล
แต่ว่าสมัยนี้ต้องหลีกทางให้จริง
ซุปตาฟันน้ำนมคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะมีผลงานละครผลงานทีวีแล้วนะ
ยังมีผลงานทางยูทูปด้วยนะคะ

ไปดูกันค่ะมีใครบ้างนะคะ

สำหรับน้องแตงโมกับน้องแตงไทยค่ะ
ลูกสาวคนเก่งของพ่อแจ๊ดชวนชื่นนะคะ

ไปที่การรีวิวบ้านด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชม
รวมไปถึงบุกเบื้องหลังกองถ่าย

ของคุณพ่อเขานั่นแหละมีหลายคนนะคะ

กล้าแสดงออกมากๆเลยเพราะว่านี่
ตั้งแต่เริ่มรับบทพิธีกรในช่องของตัวเองเนี่ยนะ

แล้วก็แบบโชว์สกิลนะที่ตัวเองถนัดค่ะให้แฟนได้ติดตามกันด้วย
สกิลร้องสกิลเต้น มีมาหมดนะจ๊ะ
อย่างน้องแตงโมค่ะก็จะเน้นไปทางด้านทางเต้นนะ
แล้วก็เล่นสเก็ตน้ำแข็งค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปคว้ารางวัลที่หนึ่งมาด้วย
ส่วนน้องแตงไทยค่ะคนนี้บอกเลยว่าชัดเจนมาก
กับการเดบิวต์อยากเป็นตลกเหมือนคุณพ่อ
อันนี้ได้ได้สุดยอดเลย

โชว์ไปเลยค่ะเต็มที่ค่ะคุณ
เออนะต่อกันที่อีกคนนึงแล้วกันนะคะ
น้องเมย่าปังไม่ไหวจ้า
หลานสาวตัวแสบของพี่เท่งเถิดเทิงนะคะ
กับช่องยูทูปที่ทำด้วยกันกับพ่อเท่งนั่นแหละ

เมย่าพ่อจ๋า Official ค่ะ
ยอดผู้ติดตามตอนนี้สามแสนกว่าคน

ซึ่งคอนเทนต์ต่างที่ในช่องของน้องเมย่านะ
ก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของบ้านเขานี่แหละค่ะ

น้องเมย่าเนี่ยเขาก็จะรับหน้าที่เป็นแบบ
เป็นผู้ดำเนินรายการเป็นคนคุมทั้งรายการเลยนะคะ

สร้างรายได้นะเป็นก่อเป็นกรรมเลย

คลิปเนี่ยยอดวิวทะลุหนึ่งล้านไปแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ฉายาเมย่าปังไม่ไหวเนี่ย

น้องรีวิวสินค้าได้แทบจะทุกชนิดแล้วค่ะ

แล้วก็ตอนนี้น้องมีย่ามีผลงานละครแล้วนะ
กำลังถ่ายทำอยู่รอติดตามกันได้นะคะ
ปิดท้ายกันที่สองสีพี่น้องค่ะ
ดีเดย์นะคะน้องดีแลนด์กับน้องเดมี่นั่นเองค่ะ
ลูกของพ่อแมททิวแล้วก็แม่ลีเดียบ้านนี้
เขาเปิดรายการทำอาหารการทำขนมเบเกอรี่

ได้เข้าครัวลงมือทำขนมแบบเชฟตัวจิ๋ว
คุณดูลีลาไม่ธรรมดานะคล่องอยู่เหมือนกัน

จะให้น้องใช้อุปกรณ์อะไรอันตรายหรือเปล่า
คุณแม่คอยกำกับอยู่ข้างนะคะ
แต่ว่าหลักจะให้น้องเป็นคนลงมือทำเอง

ปล่อยให้ลูกเรียนรู้กันไปเต็มที่เลยคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับลูกนะคะ

เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคุณแม่ลีเดียกันหน่อยจ้า
ดูสิคะเนี่ย โอ้โห
จริงในยูทูปที่เขาทำอาหารเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นกิจกรรมที่เรา
หาทำที่บ้านตอนที่มันออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนี้เรียกว่าน้ำตาลมันต่างกันในรสชาติยังไง

ก็เลยกลายเป็นเป็นรายการของเขาแล้วก็ดูเขาจะ enjoy ทั้งคู่ก็

การที่จะเลอะเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้อีกแบบนึง
ที่แบบอ๋อสัมผัสของช็อกโกแลตที่มันละลาย
มันเป็นแบบนี้นะลูกเวลาเลอะอย่างนี้
มันล้างออกยากไหมใช้สบู่แล้วกี่รอบถึงจะออกอะไร
มันก็เป็นเป็นการเรียนรู้ของเขาอะค่ะ
เรียนรู้ที่ แท้จริง เออนะคะ น่ารักมากนะคะ โอ้โ ห ค่ะ
แล้วก็บ้านนี้เขาเรียกอะไรไม่หยุดจินตนาการของลูก
ให้ลูกแบบละเลงเละเทะเละเทะได้เต็มที่เลย

แล้วก็หากิจกรรมมาให้ลูกทำเรียนแต่ในหนังสืออย่างเดียว